คุณผู้ชมคะวันนี้มีการจัดกิจกรรมคาร์มอบนะคะ
เพื่อที่จะขับไล่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชา
รวมถึงถามถึงพักร่วมรัฐบาลด้วยนะคะ
ว่าอยากจะให้ถอนตัวจากการเป็นพักร่วมรัฐบาล
เพราะว่าไม่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องของโควิดสิบเก้าได้

ก็มีนายสมบัติบุญงามอนงหรือบอกกรลายจุดเป็นแก่นนำ
นำขบวนเคลื่อนสู่สามพักการเมืองนะคะ

ก็เริ่มรวมตัวกันอนุสวรีประชาธิปไตยนะคะ

จุดแรกที่ไปเนี่ยคือพักประชาธิปัตย์
ก็ไปอ่านแถลงการหน้าพักเรียกร้องให้ถอนตัวจากพักร่วมรัฐบาล
สนับสนุนพลเอกประยุทธ์นะคะ
แล้วก็มีการชูป้ายข้อความเลิกพายเรือให้ลุงนั่ง
มีการนำตุ๊กตาผ้าสีขาวเปื้อนสีแดงมาวางหน้าพักสองตัว
เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะคะ
แล้วก็ไปต่อที่พักภูมิใจไทยทำกิจกรรมภูมิไม่ขึ้น
เช่นเดียวกันเรียกร้องให้ถอนตัวจากการเป็นพักร่วมรัฐบาลนะคะ
ได้มีการอ่านแถลงการหน้าพักนะคะ
ใจความสำคัญก็คือการบริหารงานด้านสาธารณสุขเนี่ย

อยากจะให้ลาออกจากการเป็นพักร่วมรัฐบาล
ก็มีการชูป้ายแบบนี้ภูมิไม่ขึ้น
จากนั้นทางกลุ่ม ผู้ชุมนุมก็เคลื่อนขบวนไปที่พักพลังประชารัฐนะฮะ
พรรคแกนนำรัฐบาลนะครับที่ถนนรัชดา

จดหมายเหมือนกับสองพักก่อนหน้านี้นะฮะ

เอาไปโปรยใส่กระดาษที่เขียนอักษรตัวย่อของพักเอาไว้
เพื่อแสดงออกว่าเป็นพักที่มีข้อคอรหาและข้อกังขา
ไม่มีสถานะที่จะสร้างความภาคภูมิใจ
เป็นพักแกนนำรัฐบาล
แล้วก็หวังว่าทางพักจะพิจารณาให้คนที่เป็นหัวหน้าพักกับ
เลขาธิการพักเนี่ยลงจากตำแหน่งเพราะไม่เช่นนั้นจะถือว่าพัก
ไม่สง่างามไม่มีศักดิ์ศรีนี่นะครับ เสร็จแล้วก็ไปต่อที่
แยกราชประสงค์นะครับ แต่ไม่ได้ไปที่พักรวมพลังประชาชาติ
ไทยตามกำหนดเดิมนะครับก็ไปที่แยกราชประสงค์นะฮะ ระหว่าง
ทางก็มีการบีบแตรไปด้วย บอกว่าเป็นการเรียกร้องกดดันให้
พลเอกประยุทธ์ ต้องออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วก็ไป
ชุมนุมอยู่ที่หน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ก็มีกลุ่ม
ไทยไม่ทนกลุ่มรัศดรนนทบุรีด้วยแนวร่วมกลุ่มต่างด้วยก็
ต้องปิดการจราจร ในฝั่งมุ่งหน้าไปแยกประตูน้ำนะครับมี
การปราศัยถึงการทำงานของรัฐบาลสลับกับกิจกรรมการเล่น
ดนตรี ใช้เวลาอยู่สักครึ่งชั่วโมงก็ประกาศแยกย้าย นายสมบัติ
อีกครั้งหลังจากนี้ในอีกสิบสี่วันแล้วเชื่อว่าจะเป็นการชุม
นุมที่ใหญ่กว่าเดิม โดยตอนนี้ไม่สนใจเรื่องพลเอกประยุทธ์ไม่
รับเงินเดือนสามเดือนแล้ว เพราะจะไม่ปล่อยให้พลเอกประยุทธ์ได้รับเงินเดือนอีกต่อไป
กลุ่มคาร์ม็อบนี่นัดอีกครั้งอีกสิบสี่วันข้างหน้า นะฮะแต่พรุ่งนี้กลุ่มไทยไม่ทนเนี่ยนัดชุมนุม สิบหกนาฬิกาที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ ใช่ค่ะ